กรณีที่กรรมการสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันท

ให้พระธรรมชโยและวัดพระธรรมกาย
อีกกว่า สี่ร้อย ล้านบาท

หากตรวจพบว่าเป็นเงินที่ยักยอกมา
ก็พร้อมที่จะชดใช้ให้กับผู้ที่เสียหาย
ขณะที่สมาชิกสหกรณ์อีกส่วนหนึ่งกลับมองนะครับว่า
ยินยอมรับเงินจากสิทธรรมกาย

เอกสารขอบคุณในความเมตตาธรรม
ต่อศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์สองฉบับ
เป็นหลักฐานที่นายองค์อาจธรรมนิษฐา
โฆษกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย

พร้อมระบุว่าสาระสำคัญ
กล่าวถึงการตั้งกองทุนศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย

หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
รวบรวมเงินกว่า หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท
คืนให้แก่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
เพื่อนำไปเสริมสภาพคล่องทางการเงิน
แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่สมาชิก
แต่กลับมีสมาชิกบางส่วนไม่ยอมรับ
ทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม

แม้พระเด็จพระคุณหลวงพ่อจะไม่เกี่ยวข้อง

เรามองว่าถ้าดำเนินคดีไป

ก็ช่วยกันตั้งกองทุนในนามคณะสิทธิ์

กลับมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง

ทั้งที่สหกรณ์และสมาชิกส่วนใหญ่บอกว่าเป็นประโยชน์

เครดิตยูเนียนคลองจันทร์กว่า ห้าสิบ คน
เดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมือง
เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินคดี

จากนายสุประชัยศรีสุภาอักษร
อดีตประธานสหกรณ์พร้อมระบุ
สมาชิกสหกรณ์ไม่ได้ยินยอมรับเงินชดใช้
จากกองทุนสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
แต่เกิดจากคณะกรรมการสหกรณ์ชุดเก่า
ยินยอมให้ไกลเกลี่ยรับเงินชดใช้
ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินของสหกรณ์
ส่วนเช็คที่มีการพบเพิ่มอีกเจ็ดฉบับกว่าสี่ร้อยล้านบาท
ซึ่งคณะกรรมการชุดปัจจุบันได้เข้ามารับทราบข้อมูล
แต่กลับไม่มีการแจ้งความในบางคดี

เมื่อทางวัดก็ดี พระก็ดีเนี่ย

พันฝ่าล้าน หรือตอนนี้เป็น สองพัน ล้านเนี่ย

ลูกศิษย์วัดเนี่ยบางคนก็ต้อง

และผู้ทำแผนฟื้นฟูสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ยอมรับสหกรณ์ได้แจ้งความดำเนินคดี
เช็ค ยี่สิบ ฉบับรวมกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งกองทุนศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย

จำนวนกว่า หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระเงินก้อนที่สอง

และเพิ่งเบิกเงินก้อนแรกกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
เพื่อนำไปจ่ายคืนให้กับสมาชิก
ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
ส่วนเช็คเจ็ดฉบับมูลค่ากว่าสี่ร้อยล้านบาท
ที่นายสุประชัยสั่งจ่ายให้กับกลุ่มพระลูกวัด

อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูลคดีทางแพ่ง
เพื่อถ่วงเงินคืนมาให้กับสมาชิกสหกรณ์ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน